ครูอาร์ตเนี่ยเป็นครูสอนพิเศษแต่ปรากฏว่า
ข่มขืนเด็กหญิงสิบสี่ปี
ทำแบบนี้มาสองร้อยกว่าครั้งแล้ว

แล้วเนี่ยดูสิคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปรวบตัวครูอาร์ต
คาบ้านพักที่เปิดสอนพิเศษเลยนะคะ
โดยกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย
ก็เอาหมายสารเข้าไปจับกลุ่มครูอาร์ตหรือว่านายธวัชชัยพรหมพันธกร
อายุ สี่สิบ ปีค่ะ บ้านพักเนี้ยเขาเปิดเป็นที่สอนพิเศษมาตั้งแต่ปี ห้าหก
อยู่ที่ตำบลท่าทรายที่นนทบุรี
พ่อแม่ของผู้เสียหายคือน้องเอขอเรียกนามสมมุตินะคะ
น้องเอเนี่ยอายุ สิบสี่ ปี ร้องไปยังชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เพราะว่าพ่อแม่สังเกตว่าทำไมลูกสาวดูไม่อยากไปเรียนพิเศษ
แล้วดูท่าทางโกรธเกลียดครูเหลือเกินแม่พยายามเค้นถามพ่อแม่เค้นถาม
แล้วมารู้ว่าครูอาร์ตใช้ช่วงเวลาที่เด็กคนอื่นเขาเรียนอยู่
หรือไม่ช่วงหลังเลิกเรียนครูอาร์ตก็จะเรียก
เด็กหญิงเอเข้ามาหาครูที่ห้องพัก พอเข้ามาก็หว่านล้อมแล้วก็บอกว่าเนี่ยครับ
ครูจะทำการทำทำโทษนะที่หนูทำการบ้านตามสั่งไม่เรียบร้อย
เนี่ยใช้วิธีการแบบนี้ค่ะแล้วครูก็ข่มขืนเด็กหญิงเอ
ซึ่งครูอาร์ตย้ำนะถ้าเกิดว่าเด็กหญิงเอเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
จะโดนลงโทษหนักกว่านี้อีกทำแบบนี้อาทิตย์หนึ่งทำสามครั้งอะคุณ
แล้วก็ทำต่อเนื่องมาไม่ต่ำกว่าสองร้อยครั้ง ในการสอนพิเศษเนี่ยนะ
ใช่แล้วคิดดูสิน้องเอจะต้องทนเรียนกับครูเนี่ย
มานานขนาดไหนอะคะ เหตุการณ์นี้พลตำรวจตรีวรวัตร
วัดนครบัญชาผู้บังคับการทางกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าฝากถึงผู้ปกครองที่ส่งลูกหลานไปเรียนพิเศษกับครูอาร์ต
แล้วก็โดนกระทำแบบนี้โดนล่วงละเมิดทางเพศแบบนี้
มาแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีให้ได้รับโทษจนถึงที่สุดได้
แล้วก็ให้ผู้ปกครองสังเกตพฤติกรรมลูกของคุณด้วย
ถ้าเกิดว่ามันผิดแปลกไปจากเดิมเอาใจใส่นะ
อย่ามองข้ามพยายามสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เผื่อมันมีปัญหาอะไรแบบน้องเอจะได้แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที
ไม่ต้องรอให้มันมาโดนแบบนี้สองร้อยกว่าครั้ง
นะคะ น่ากังวลมากนะคะ